ยกพวกตีกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วจุดที่เขาตีกันเนี่ยคุณเชื่อไหม

หน้าห้องฉุกเฉินค่ะของโรงพยาบาลห้วยแถลง

สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยแล้วคุณดูสิ
คนที่เขามาใช้บริการนะคะเขาก็เดือดร้อนนะแล้วเจ้าหน้าที่เองก็ต้องการพวกนี้ออกไปค่ะ
แล้วผอโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ของประมาณตีหนึ่งวันพุธที่ผ่านมาได้มีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน
เขายกพวกทำร้ายร่างกายกันบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลห้วยแถลง
จังหวัดนครราชศรีมาโอ้โหดูสิดูสิกรูเข้ามาแบบนี้นะคะ
คือสาเหตุก่อนที่จะมาตะลุมบอลกันตรงนี้เนี่ยคือเขามีเรื่องกันมาก่อน
มีเรื่องกันมาที่ในงานวันฉลองชัยชนะของเท้าสุรนารีบริเวณหน้าสนาม
หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยแถลงซึ่งจัดขึ้นวันที่สามถึงวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
พอมีเรื่องกันณจุดนี้เนี่ยนะคะมีคนหนึ่งก็คือนายุทธศักดิ์บุญธรรมอายุ ยี่สิบสาม ปี
ชกต่อยได้รับบาดเจ็บก็เลยตัดสินใจเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และก็เลยทำให้แพทย์เวรก็ดีเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ดีค่ะ
เขาก็ต้องหนีกันจ้าละวันเลยนะคะเพราะว่าตกใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รอปภของโรงพยาบาลก็
ต้องช่วยกันนะช่วยกันเข้ามาระงับเหตุ
สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นแยกย้ายกันออกไปค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะนายเดชฤทธิฉาย
ก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปประชุมกันนะ
ไปประชุมหารือกันสุดท้ายค่ะตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมด
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นสถานที่ราชการเป็นโรงพยาบาล
ก็มีผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยเนี่ย
รวมถึงทั้งแพทย์เองพยาบาลเองเจ้าหน้าที่ต่างเขามาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันควรไหมคะ
มันเป็นที่รักษาคนป่วยไม่ใช่ที่มาตีกันเอาง่ายเถอะนะฮะ

ใช่ ใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะ นะครับ
แล้วเนี่ยสงกรานยังไม่เต็มที่เลยอะอีกต้องหลายวันมันต้องมีการกินเหล้าเมาอยู่แล้วอะ